เนี่ยได้ทำโฟโต้บุ๊กค่ะแล้วก็รวบรวมเอาคนเคยรัก
แล้วก็คู่รักในปัจจุบันมาร่วมถ่ายภาพด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งงานอีเวนต์นะคะที่ได้รวบรวมเอาเหล่าเซลปคนดังไว้ครับ
ข้างเลยทีเดียวไม่แพ้งานไหนสำหรับการเปิดตัวโฟโต้บุ๊กฉบับพิเศษ
ชื่อว่าตือค่ะโดยเจ้าของก็คือผู้คร่ำวอร์ดในวงการออร์แกไนท์อย่างตือสมบัติ
ซึ่งก็ถ่ายทอดแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่นะส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่ที่สนใจแวดวงอาชีพนี้ได้เรียนรู้แล้วก็ใช้ประโยชน์กันด้วย
ก็มีเหล่าเซลปคนบันเทิงร่วมแสดงความยินดีมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นแพนเค้กเขมมะนิดเป้อารักษ์กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
แต่ว่าที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษอดีตคนรักเก่านี่แหละค่ะ
เรื่องราวดีของเรามันจบลงไปนานแล้วก็จริง
แนเค้กเขมมะนิดและเป้อารักษ์นั่นเองค่ะ
เกือบลืมไปแล้วนะว่าเขาเคยคบกัน

ทั้งคู่เนี่ยบอกว่าก็ยินดีที่ได้มาร่วมงานกันนะฮะ

แล้วก็ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหากับหวานใจคนปัจจุบัน

ตือเองก็ร่วมงานกับเรียกว่าศิลปินนักแสดง

ถ้าเกิดว่าวันนี้จะมาร่วมแสดงความยินดีกันค่ะ
เราก็มีโอกาสได้เจอกันตามงานบ้างอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีอะไรซีเรียสคือถ้าเจอกันเราก็จะทักทายกันปกติอยู่แล้ว